คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวที่ว่าบางทีบางทีเราปวดท้อง
อยากจะปล่อยบางสิ่งบางอย่างคืนสู่ธรรมชาติ

บางทีขับรถอยู่ข้างทางก็ได้นะในเมื่อมันไม่ไหวแล้วอะ
แต่บางครั้งเราจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแต่ธรรมชาติมันไม่เต็มใจรับ

ไม่แน่ใจเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นยังไงเมื่อธรรมชาติไม่อยากรับเอาไว้

คุณผู้ชม ค่อยๆ ดูไปนะ ลงจากรถ ขุดหลุม ไว้เหรอ ฮะ ค่ะ
เอาล่ะอาจจะปัสสาวะท่าแบบนี้ปัสสาวะแน่ๆเอาหายไปแล้ว

เขาขุดหลุมไว้ เฮ้ย

ขอดูอีกที คือเสร็จแล้วเหรอ?

แล้วหายไป

ก็ไม่อยากจะยืนให้ใครเห็นนี่เห็นไหมคุณไม่

คุณไม่เห็นเลยว่าเขาทำอะไรถูกไหม

พอเสร็จกิจเสร็จธุระ

แต่ผมว่ากางเกงน่าจะเปียกหมดแล้ว

พี่ เอางี้ละกัน
จะปล่อยข้างทางอะไรยังไงระวังนะ

ดีก็แล้วกันเป็นห่วงเป็นใยเดี๋ยวไม่ทันถอดกางเกง
แต่อันนี้ก็ไม่ได้ว่ามาขำอะไรกันเนอะ

เชื่อว่าคนขับรถคนเดินทางก็อาจจะมีโอกาสแบบนี้เกิดขึ้น